อีกหนึ่งคดีนะคะยังคงเป็นความลึกลับเช่นเดียวกันนะคะ
กรณีการที่ไปพบศพสาวอายุสิบแปดปีค่ะ
สภาพศพคือเลือดออกปากเลือดออกจมูกถูกทิ้งให้เสียชีวิตบริเวณด้านหน้าบ้าน
ของเพื่อนชายคนสนิทหลังจากที่มารับออกจากบ้านไปนะแล้วก็ไปสังสรรค์กัน
สรุปสุดท้ายเนี่ยไปพบเป็นศพถูกทิ้งให้เสียชีวิตแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปก็คือช่วงเวลาที่ไปพบศพ
คือช่วงสายของวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาจุดเกิดเหตุคือบ้านหลังหนึ่ง
พื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลรางสาลีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
วันที่เกิดเหตุหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
ก็มีทั้งแพทย์เวรชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่นะคะ
ศพที่พบชื่อว่านางสาวฟ้าเป็นนามสมมุตินักเรียนมหก
และเป็นนางรำของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่นะคะ
สภาพศพนอนหงายอยู่บนเก้าอี้ไม้ยาวค่ะตั้งอยู่หน้าบ้านบ้านหลังหนึ่งนะ
มีคราบเลือดไหลออกมาจากปากจากจมูกมีคราบเลือดเปลือตามเสื้อผ้า
บริเวณหน้าอกตามร่างกายไม่พบบาดแผลถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
นี่คือการชนสูตรเบื้องต้นก่อนในจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ส่งศพชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบศพนะคะพ่อของแม่ได้รับแจ้งเช่นเดียวกันค่ะ
เดินทางมาสังเกตการณ์คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงคลิป
จากที่คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้เสียงร้องไห้ของแม่นะคะ
เกิดขึ้นตลอดเวลาที่เจ้าหน้าที่ทำงานค่ะนอกจากนี้พ่อ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
พ่อบอกว่าช่วงสี่ทุ่มสิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อนชายของลูก
ขับรถเก๋งสีดำมารับออกไปจากบ้านหลังจากนั้นติดต่อลูกไม่ได้อีกเลย
จนกระทั่งช่วงสายสิบเจ็ดมิถุนายนเพื่อนของลูกโทรมาบอกว่า
ฟ้า แก้วตาดวงใจเนี่ยเสียชีวิตแล้วอยู่ที่หน้าบ้านเพื่อนชาย
บ้านเพื่อนชายห่างจากบ้านของฟ้าไปประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ
ซึ่งคำพูดนี้มันไปสอดคล้องกับการสอบสวนของตำรวจที่พบว่าหลังจากผู้ตายออกจากบ้านไปค่ะ
ไปตั้งวงสังสรรค์กับเพื่อนที่บ้านจุดเกิดเหตุก็คือบ้านบ้านเพื่อนชายคนสนิทเนี่ยนะ
มีผู้ชายสามคนผู้หญิงสามคนดื่มด้วยกัน
และจากการสอบถามย่าของเพื่อนชายที่มารับน้องฟ้าออกจากบ้านไป
คุณย่าให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าฟ้าเข้ามาที่บ้านตอนไหน
เพราะว่าตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าฟ้าเสียชีวิตอยู่ที่เตียงไม้หน้าบ้านแล้ว
คือไม่รู้ก็อยู่ข้างบนบ้านตลอดไม่เห็น
ขณะที่พ่อของผู้ตายบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยังคงติดใจสงสัยแน่นอนถึงสาเหตุการตาย
เพราะปกติลูกสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
ส่วนนิสัยร่าเริงเป็นนางรำของโรงเรียนไม่เชื่อว่าจะเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย
คุณพ่อสงสัยแบบนี้ค่ะ สงสัยว่าอาจจะถูกเพื่อนชาย
และกลุ่มเพื่อนของเพื่อนชายคนสนิทนั่นแหละ ล่อลวงด้วยการมอมยาเสพติด
หวังจะล่วงละเมิดทางเพศแต่ลูกอาจจะเกิดอาการช็อกจากฤทธิ์ของยาเสพติด
ก็เลยถูกนำตัวมานอนทิ้งไว้ที่หน้าบ้านจนเสียชีวิต อาจจะเป็นแบบนั้นคุณพ่อสงสัย
ลักษณะคล้ายกับคดีดังที่เราเคยติดตามไปก่อนหน้านี้
เป็นน้องพิตตี้อะนะ อ่าค่ะคุณพ่อบอกว่าคนนี้ที่กลุ่มพวกนี้ที่ทำความผิด
ไม่ยอมพาน้องไปโรงพยาบาลแต่กลับทิ้งให้ตาย
ขณะเดียวกันนะคะหลังลูกเสียชีวิตเพื่อนชายที่ชื่อเป้เนี่ยที่มารับออกไปเนี่ย
ผิดชอบ ใช่ แต่เขาต้องรับผิดชอบเพราะศพมันไปอยู่ในบ้านเขา ถ้าทำต้องรับผิดชอบ ถ้าศพอยู่โรงพยาบาลผมก็ไม่ได้ติดใจเลย
ตอนที่ก่อนจะตายน้องก่อนน้องจะตาย มันต้องมีคนอยู่ด้วยแล้วทำไมไม่ส่งโรงพยาบาล
ต่อมาพ่อกับแม่รับศพน้องฟ้าค่ะกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านในพื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะคะ
ผอโรงเรียนก็เอาพวงหลีดมาวางมาแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเด็กดีนะ
เป็นเด็กกิจกรรมค่ะแต่ว่าช่วงนี้หยุดเรียนไปช่วงเทอมที่สอง ก็พักการเรียนเอาไว้
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาครอบครัวของเพื่อนชายของน้องฟ้าเนี่ยที่ชื่อว่าเป้เนี่ย
เดินทางมาฟังการสวดศพด้วยนะ แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้เข้ามาพูดคุยหรือเจรจาอะไรกัน
ก็เห็นเขาเข้ามาร่วมงานตามปกตินอกจากนี้เพื่อนของน้องฟ้าก็มาร่วมงานด้วยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ไปสังสรรค์ในคืนวันที่เสียชีวิตอะส่วนความคืบหน้าคดีค่ะ
แล้วก็เปิดเผยข้อมูลตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของการสอบปากคำพยาน

ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของน้องฟ้าเพื่อนชายคนสนิทที่พบศพเป็นคนแรก
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเพื่อนที่ร่วมวงดื่มสุราในวันนั้น
ส่วนผลชนะสูตรเบื้องต้นรอบที่๒
ครั้งแรกเขาจะชนสูตรที่เกิดเหตุนะคะ
ครั้งที่สองจะไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
แต่ก็ยังถือว่าเป็นการชนสูตรเบื้องต้นอยู่
สาเหตุการเสียชีวิตออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
อกจากนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปเก็บวัตถุพยานด้วยนะคะ
อกจากนี้เก็บตัวอย่างปัสสาวะของคนที่เกี่ยวข้อง
ก็คือคนที่ตั้งวงดื่มเหล้าด้วยกันในวันนั้น
ไปตรวจหาสารเสพติดรวมทั้งรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
โดยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของผู้ที่ไปสังสรรค์ด้วยกัน

ฟังแล้วมันคล้ายกับเรื่องของคดีลาลาเบลเหมือนกันนะ
อาจจะมีเรื่องของสุรามเรื่องของยามาเกี่ยวข้อง

พอนำกลับมาไว้ที่บ้านแล้วก็ช็อกเสียชีวิตไปเลย
อะไรแบบนี้ต้องรอติดตามทุกคนที่อยู่ในวงเล่ามาสอบปากคำด้วยนะครับ